อ่าหลายพื้นที่นะคะฝนเนี่ยถล่มลงมาอย่างหนักเลย
เมื่อคืนนี้กรุงเทพเองก็เหมือนกัน
แต่ว่าเหตุการณ์ที่นี่ค่ะเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
มีผู้เสียชีวิตแล้วเสียชีวิตจากอะไร
น่าจะถูกไฟดูดคุณผู้ชม
ระวังกันหน่อยก็แล้วกันนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังนี้นะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ไปเจอร่างค่ะของนายสมศักดิ์มีอนันต์อายุหกสิบหกปี
หงายเสียชีวิตอยู่แล้วก็มีร่องรอยถูกไหม้ด้วยนะ
ตรงบริเวณคิ้วขวาแล้วก็ขาทั้งสองข้าง
ตรงใกล้ใกล้ตัวเขาเนี่ยก็เจอเครื่องสูบน้ำมาล้มอยู่ตำรวจก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ภรรยาของตัวนายสมศักดิ์คนตายเนี่ยเล่าแบบนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยฝนตกหนักมากเลย
สามีก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกไปเสียบสายที่สูบน้ำนะที่หลังบ้านนะเธอ

ค่ะแต่ภรรยาไม่ได้ออกไปด้วยไง
คือภรรยาเนี่ยนั่งอยู่ในบ้านตามปกตินั่นแหละ
แต่เห็นสงสัยทำไมสามีหายไปนานผิดปกติ
เขาจะมาดูดน้ำเพราะว่าน้ำมันจะเข้าบ้านอ๋อเขาก็เลยจะมาดูดน้ำ
ตอนนี้ว่าเราก็คือเหมือนแบบว่านั่งทำงานอยู่เอ๊ะทำไมนานจัง
ก็เลยออกมาดูที่ไหนได้เขาก็นอนหงายอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ อืม
ทีนี้ตำรวจเนี่ยก็เลยสันนิษฐานแบบนี้นะคะว่าสมศักดิ์คนตายอะน่าจะเดินมาเสียบสายเครื่องสูบน้ำ
ที่ภรรยาบอกแต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยสายเสียบมันอาจจะชำรุดนะคะ
ก็เลยทำให้กระแสไฟดูดจนนายสมศักดิ์เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
เขาล้มลงแล้วก็คงไม่มีใครมาเห็นนะคะ
พอตอนล้มไปก็ทับสายไฟจนเป็นรอยไหม้ที่ขาทั้งสองข้างนั่นแหละค่ะ

ทีนี้เนี่ยก็มีการส่งร่างของตัวผู้ตายค่ะ
ชนะสูตรเพื่อหาสาเหตุการตายอย่างละเอียด
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีสมุทรปราการนะคะ

สำหรับช่วงนี้ที่ฝนตกเราจะเสียบปกเสียบปั๊ก
หรือใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าก็ต้องระมัดระวังด้วย นะฮะ ใช่ ค่ะ